กราบเรียนพระท่านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่เคารพรักยิ่ง
เนื่องในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหก
และวันขึ้นปีใหม่ของไทยกำลังจะเข้ามาอีกวาระหนึ่ง
เป็นวาระแห่งความสุขเป็นวาระแห่งเทศกาลที่ สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศไทย มาโดยตลอด
ก็ถือว่าเป็นวาระอันเป็นมิ่งมงคลซึ่งคนไทยทุกคนก็จะใช้โอกาสนี้
ไปกราบคารวะเยี่ยมเยือน พ่อแม่ผู้มีพระคุณ
เพื่อกราบอวยพร ผู้ที่มีอุปการคุณเหล่านั้นนะครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ขอพรจากผู้ใหญ่ด้วย
ในวันนี้ที่พวกเรามานั้นมาในหลายฐานะด้วยกัน
สถานแรกก็คือในนามของรัฐบาล ในนามขอ
ต่อไปก็เป็นในนามของเหล่าทัพนะครับกระทรวงกลาโหม
เหล่าทัพกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ
แบบสูงที่มาร่วมใจกันกราบอวยพรวันสงกรานต์ในวันนี้
สิ่งที่พวกเราทำมาโดยตลอดนั้นเราได้ยึดถือหลักการ ของพระท่านประธานองคมนตรี

เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในจิตใจของพวกเราเสมอมา
ไม่ว่าจะในอดีตปัจจุบันและอนาคต
สิ่งเหล่านี้ก็จะถ่ายทอดไปอย่างคนรุ่นหลังนะครับ
เราจะต้องยึดมั่นในหลักการเหล่านี้อย่างไม่เสื่อมคลาย
วันนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็เปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรนะครับ
จากในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
เราต้องเตรียมความพร้อมของประเทศชาติของเรา
ให้พร้อมที่จะรับมือกับความเสี่ยงต่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ภัยคุกคามในรูปแบบเก่าและรูปแบบใหม่
วันนี้มีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคอุบัติใหม่
เรื่องสภาวะอากาศโลกเปลี่ยนแปลง
เรื่องความขัดแย้งเรื่องสงคราม
เรื่องต่างในโลกใบนี้เกิดขึ้นมากมายมหาศาล
แล้ววันนี้ก็มีสงครามเศรษฐกิจเกิดขึ้นมาอีกนะครับ
ประเทศไทยจำเป็นต้องเตรียมการรองรับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้
ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย

ซึ่งอันนี้ก็คงสารต่อแนวทางที่
พระท่านประธานองค์มนตรีและรัฐบุรุษได้ได้ทำมาต่อเนื่องนะครับ
วันนี้เราก็ทำหน้าที่นี้
เพื่อจะรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้
วันนี้บ้านเมืองของเราก็ก้าวหน้าไปสู่การเป็นประชาธิปไตย

แต่เดียวกันเราต้องเตรียมความพร้อมว่าเราจะเป็นประชาธิปไตยอย่างไร

เป็นประชาธิปไตยที่โปร่งใส

วันนี้รัฐบาลนี้คอสชก็จำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายอยู่หลายตัวหลายประการเหมือนกัน
แน่นอนย่อมเกิดความไม่เข้าใจเกิดความไม่พอใจก็มีอยู่บ้างนะครับ
แต่ในส่วนนี้วันหน้าทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น
เพราะว่ากฎหมายเป็นหลักการที่ทำให้ ให้ ที่เรียกว่าเกิดความเท่าเทียมนะครับ
ความเท่าเทียมไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนเท่ากันหมดมันเป็นไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นกฎหมายที่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมคือทุกคนมีความเท่าเทียมในเรื่องของโอกาสในการที่จะเข้ามาสู่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิตรายได้อาชีพต่างเหล่านี้นะครับเพื่อ
เพราะว่าทุกอย่างมันต้องร่วมมือกันคิดร่วมมือกันทำ
วันนี้รัฐบาลใช้การทำงานแบบประชารัฐนะครับที่จะทำให้ทุกอย่างมาดีขึ้น
แน่นอนมันคงไม่ง่ายนักนะครับแต่ไม่ยากนัก
ถ้าสมมุติว่าคนไทยทุกคนที่มีจิตใจเป็นคนไทยอย่างแท้จริง

เว้นแต่ไม่ใช่คนไทยโดย จิตใจเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็มีอยู่พร้อมควร
แล้วก็ปรับให้เข้าสถานการณ์ในวันนี้โดยพวกเราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
สิ่งที่พวกเราเป็นห่วงอยู่เพียงอย่างเดียวคือคือ
ก็อยากให้แข็งแรงอยู่กับพวกเราไปให้นานนานเท่านานนะครับ
วันนี้เช่นเดียวกันวันนี้ก็มากราบอวยพรอำนวยพร
ด้วยความคิดถึงด้วยความห่วงใย

นะครับ ก็ขอกราบพระนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับ ที่เคารพนับถือ
เดชะพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือ
ขอให้ดลบันดาลประทานพรให้กับท่านประธานองคมนตรีรัฐบุรุษ
มีความสุข ความเข้มแข็ง ความ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ประสบความสำเร็จ
ในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการนะครับ
ก็ขอกราบอวยพรแล้วก็ขอพรจากท่านด้วยนะ
ให้พวกเราและให้ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อาม อาม อาม

ให้พรซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่น่าชมเชยมาก
นายกทำได้ดีมาก
แล้วก็นายกก็ ดำรงความเป็นไทย ไว้ได้ตลอดมา
เพราะฉะนั้นนายก จะประสบความสำเร็จ

นายก ถือว่าเป็นคนไทยที่เกิดมา

ผมพยายามเฝ้าดูว่านายกจะพาประเทศของเราไปได้สำเร็จ

ผมมั่นใจในนายกและพวกเราทุกคน
พอเหล่าทัพตำรวจ
สามารถ ดำเนิน
การบริหารประเทศของเราให้สำเร็จให้ได้
แต่ว่าใจจริงนั้นผมเป็นเพื่อนกับคุณเสมอ
และจะเป็นเพื่อนตลอดไป
ผมเป็นเพื่อนกับนายกมาตั้งหลายสิบปี
เดี๋ยวนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ผมก็ยินดี ที่จะช่วยเป็นเสาหลักของประเทศของเราให้ได้
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง

จะเป็นเพื่อนบันดาลย์ของทุกคน
กรรมในประโยชน์นี้
ไม่ถึงก็ยังพอ
คุณจะได้รับบทแข่งกัน